สถานบันเทิงแถวพัทยาเนี่ยมันจะมีเป็นคลับเยอะเหมือนกัน

แล้วก็มักจะเป็นคลับที่นักท่องเที่ยวต่างชาติไปกันเยอะเลย
บางแห่งเนี่ยจะเป็นเชิงนักท่องเที่ยวอินเดีย

ร้านนี้เนี่ยจะมีพนักงานเชียร์แขกด้วยนะ

โอ้โหตุ๊บตับตุ๊บตับใหญ่เลยคุณผู้ชม
กลุ่มผู้ชายเสื้อแดงเลือดหมูเนี่ยคือพนักงานเชียร์แขกของร้านนะ
เป็นผู้ชายล้วนเลยเนี่ยกำลังรุมทำร้ายนักเที่ยวอยู่
เป็นนักเที่ยวชาวอินเดียสองคนครับ
กลายเป็นว่าต่างชาติตีกับต่างชาตินะ
แต่เรื่องสัญชาติไม่แน่ใจคุณผู้ชมว่าชาติไหน

นำมาซึ่งการใช้กำลังแบบนี้ชกต่อยกันชุลมุนไปหมด
ช่วงจะเห็นว่าคว้าก้อนหินมาไล่ทุบนักเที่ยวด้วย

นักข่าวไปตรวจสอบที่สพเมืองพัทยาครับ

อย่างไรก็ตามคลิปนี้เป็นพฤติกรรมที่ไม่เหมาะสม
และเราก็ไม่สนับสนุนความรุนแรงครับ

ต่อให้กลุ่มพนักงาน

กระทบภาพลักษณ์ของเมืองพัทยาและประเทศไทยนะครับ